จากฟุตบอลนะครับไปดูเรื่องราวของหมัดมวยกันบ้างครับ
ย้อนไปดูไฟล์สุดประทับใจนะครับ
ก็เป็นไฟล์ที่มียอดคนดูสูงมาก
ถึงยี่สิบห้า ล้านคนจากทั่วโลก
มีไฮไลท์อะไรที่สำคัญกันบ้าง
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรครับ
มวยคู่นี้นี่ดูเดือดตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะครับ
ดูช็อตจ้องหน้าตาต่อตาฟันต่อฟันเลยล่ะเอ้า
ย้อนกลับไปให้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง

ตั้งแต่งานแถลงข่าวที่ค่ายนครหลวง

อย่างไม่เป็นทางการของทั้งคู่ครับ
ส่วนที่หลายท่านสงสัยว่าแม่ทำไมเจ้าแหลมกดมวยรองบ่อนไม่ลงสักที
ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยประกาศว่าขีดเส้นตายยกแปดนะครับ
เห็นว่าเป็นเพราะป่วยนอนสมอยู่หลายวันเร่งไม่ขึ้น
จริงไม่จริงฟังจากปากเจ้าตัวครับ
ไม่ ไม่แข็งแรงครับช่วงนั้นแล้วก็ไม่สบายจริงๆครับ
แฟนเข้าโรงพยาบาลก่อน ครับปวดท้องแล้วก็เป็นไข้หวัดใหญ่
ผมก็ไปเฝ้าเขา เฝ้าสอง สองสามวันเนี่ยประมาณเนี้ย
ก็เขาออกจากโรงพยาบาล เสร็จ ผมก็กลับมาซ้อมมวยเหมือนเดิมครับผม
ก็ติดจากแฟน ติดจากแฟนเสร็จผมก็ไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่อีกทีหนึ่ง

วันไม่ได้ซ้อม
มาดูเกมการชกกันหน่อยโดยเฉพาะยกแปดนะครับ
เหลืออีกหนึ่งนาทีเก้าวินาทีช็อตโดนต่อยร่วงเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลย
สรุปจังหวะนั้นเนี่ยโดนแล้วมีอาการมึนหรือเปล่า
ไม่มึนครับไม่มึนไม่มึนครับเพราะว่ามันถามว่าโดนไหมโดน
แต่ว่ามันโดนแบบว่า โดนแค่ ไปปลายหมัดเขา ครับ

ใช่ครับจังหวะที่เรายกยกเท้าขึ้นมา มันก็จังหวะสวนมาพอดี
เราส่งตัวเองขึ้นมาแล้วเขาหมัดมาพอดี

ส่วนไฟล์ต่อไปนะครับจากการสอบถามไปยังนครหลวงโปรโมชั่น
ก็ได้คำตอบว่าคาดว่ามกราเนี่ยคงจะรู้ละว่าจะเจอกับใครนะครับ
แล้วก็มีนาคมคงจะได้ขึ้นสังเวียนเป็นซุปเปอร์ไฟท์เปิดหัวมาเลยต้นปี สองพัน
เดี๋ยวแฟนมวยรอติดตามด้วย
ส่วนผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ